ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับกับบรรดาชาติสมาชิกในเอเชีย
เพราะว่าแน่นอนครับโปรแกรมการอุ่นเครื่องเนี่ย
ถ้าเกิดว่ามีรายการนี้เข้ามาช่วย
ก็น่าจะทำให้การวางโปรแกรมในการอุ่นเครื่องหรือว่าการสร้างทีมการพัฒนาทีมนั้นมันเกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้น
ก็เป็นผู้เสนอแนวคิดที่จะปฏิรูปการแข่งขันฟุตบอลทีมชาติในทวิปเอเชีย
ซึ่งคาดว่าจะเริ่มในปี สองพันยี่สิบ แต่อย่างไรก็ตามครับต้องมีการศึกษาแนวทางแล้วก็หารือเรื่องรูปแบบการแข่งขันที่ชัดเจนก่อนนะครับ
นอกจากนี้ยังมีการเลื่อนชั้นตกชั้นในแต่ละฤดูกาลนะครับโดยทีมแชมป์ทั้งสี่กลุ่มของแต่ละลีกก็จะได้เลื่อนชั้นในฤดูกาลถัดไป
ขณะที่ อันดับสุดท้ายของกลุ่มทั้งสี่ทีมแต่ละลีกก็จะตกชั้นถือเป็นการลดจำนวนเกมอุ่นเครื่องที่ไม่มีความหมายลง
กลุ่มนี้ก็น่าดูเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครได้มีโอกาสได้ติดตามเกมแบบนี้จริงนะครับ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นเกมอุ่นเครื่องชั้นยอดอีกหนึ่งรายการเหมือนกันนะครับ
โดยรอบชิงชนะเลิศเสมอกับญี่ปุ่นแชมป์เก่าไป สองสอง ในเวลาปกติก่อนจะชนะไป สามสอง ในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ